คือต้องบอกว่าเรื่องนี้คนให้ความสนใจเยอะมากสำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม เพราะฉะนั้นความคิดเห็นเนี่ยมันหลากหลายแล้วมันก็กระจายเป็นวงกว้าง
คือต้องบอกว่าทุกสายอาชีพให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วทุกสายอาชีพเองก็มีความคิดเห็นตามประสบการณ์ของแต่ละคนด้วย
ทั้งแบบคนติดตามข่าวคนเสพข่าวคนไทยทวิตนักข่าวหมอตำรวจอายการท่านคือเยอะไปหมดเลยจริง
ครับ ไปถึงเรื่องกลับไปนิดนึง คือที่เมื่อกี้ผมถามคุณหญิงหมอพรทิพย์ อืม
ว่าที่มีคุณหมอทางนิติเวศด้วยนะเขาออกมาตำหนิกู้กู้ภัยกู้ชีพ
หรือว่าอภิไทยอะเนี่ยฮะ บอกว่าแม่ออกมาวิเคราะห์แผลอย่างกับเป็นหมอนิติเวชอะนะ
นี่ครับล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทศรีสนท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยนะฮะ
เมื่อกี้คุณหญิงหมอบอกว่าความเห็นนี้แพทย์จบใหม่หรือเปล่า
แต่ว่าคุณหมอสมิทเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
อาสาสมัครกู้ภัยมีจริยธรรมของอาสาสมัครกู้ภัยหรือไม่
หลังจากเห็นอาสาท่านหนึ่งพูดอธิบายวินิจฉัยเกี่ยวกับศพอย่างกับเป็นแพทย์นิติเวช
หากออกมาวินิจฉัยเช่นนี้ทำไม่ได้อาสาที่ออกมาพูดจะถูกลงโทษด้วยไหม
คุณหมอสมิทยังตำหนินักข่าวด้วยครับ ยังตำหนิพวกเราด้วย
บอกว่าไปสัมภาษณ์แบบนี้ได้ยังไง ผลการตรวจศพควรทำกับอาสามากกว่าแพทย์นิติเวชที่ผ่าชันสูตรหรือ
ท่านถามประมาณนี้ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ ไม่ได้ขัดแย้งกับอาสากู้ภัย
แล้วก็เคารพเรื่องของการทำงานนะเพราะรู้จักและสนิทกันหลายคน
แต่ไม่เห็นด้วยกับที่อาสาที่ทำแบบนี้หมายถึงแบบคุณไทยที่มาพูดเรื่องแผลเนี่ย
จึงอยากให้ช่วยเตือนกันหน่อยนะครับหลังจากโพสต์นี้แชร์ออกไปครับคุณผู้ชมครับ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็บอกคุณหมอสมิทคุณหมอสมิท
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอออกมาตอบข้อสงสัยของสังคมหน่อยได้ไหม
รวมถึงเปิดเผยผลชนะสูตรดังกล่าวด้วยฮะ

เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเอาไปถาม

ว่าว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร
นี่ค่ะอย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลมันคือความคิดเห็นของบุคคลแหละ
ของสายอาชีพต่างที่เขามีประสบการณ์ในแต่ละแต่ละสายงาน
แล้วเขาก็เหมือนกับพยายามระดมความคิดเห็นกัน
เพื่อที่จะอยากให้มันเกิดความจริงหรือว่าความกระจ่างในคดีนี้นะคะ